พบกับอาจารย์พอพาทินี
ผู้เขียนคอลัมน์ดวงดาวของท่าน
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
มาแล้วสี่คนเลยสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
หมอไก่อาจารย์พอพาทินีนะครับ
นั่งอยู่ตรงนี้พูดคุยกับเราสดตัวเป็นเหงือกแดง

ในขอพิสูจน์เหงือกได้ไหมคะ

หมอไก่ครับจะมาคุยกันถึงเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเทศกาลตุดจีนแล้ว
เราก็จะต้องมาดูหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของปีชง

หลายคนสนใจนะว่าตัวเองจะชงหรือเปล่า
บางคนบอกว่าชงแล้วยังไงมันจะแก้ได้ไหมจากร้ายเป็นดีได้ไหม
ชงตะก้อได้ไหมชงกาแฟได้หรือเปล่าไม่เกี่ยวนะ

เกี่ยวอะไรกับชงน้ำชงเครื่องดื่มอะไรแบบนี้

งั้นมาดูดีกว่าว่าปีนี้เนี่ยปีไหนเป็นปีชงค่ะ
ปีที่ชงเนี่ยมีเพียงปีเดียวเท่านั้น นะก็คือปีมะเสง ก็คือ
ปี มะเสงนี่ชง ตรงๆเลยใช่ไหมคะ นะคะ อ่า ตรงๆเลยค่ะ
คือการชงเนี่ยมันหมายถึงว่ามันตรงข้ามในรอบปีนักศัตริย์
ก็คือมันอยู่ตรงข้ามกับปีกุลแค่นั้นเอง พอดี
ใช่ค่ะอย่างบางคนบอกว่าหูมีชงอะไรชงเยอะแยะชงทีสี่ห้าปี
โอ้โหชงขนาดนั้นอาจจะเป็นอาชีพเสริมได้เลยนะ

ต้องอยู่ใกล้ถังน้ำแข็งนะถ้าอย่างนั้นโอ้โหชงเก่งเหลือเกินนะคะบอก

ปีมะเสงเท่านั้นที่ชงในปีหมูนี้
แล้วถ้าสมมติถามโหบางคนบอกว่าโหปีชง
มันน่ากลัวขนาดไหนฟังแล้วขนลุก
ยังไงคะมีอุบัติเหตุไหมยังไง

ปีชงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ

ใช่ดวงแรงเนี่ยหมายถึงว่าถ้าดีเนี่ย
ก็คือดีแรงไปเลยอาจจะร่ำรวยไปเลยก็ได้ใน ช่วงปีนี้ว้าว
หรือว่าถ้าบางคนที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะต้องแบบโหเหนื่อยหน่อย
อาจจะแบบมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาอะไรอย่างนี้
โดยมากเนี่ยปีชงเนี่ยอยากจะให้ระวังในสองเรื่อง
ก็คือเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
ค่ะ นะคะเรื่องแรกก่อน

มีเกณฑ์โดนชักดาบเหมือนไม่ใช่ยืมเหมือนขอไปเลย
หรือว่าถ้าสมมติว่ามีเกณฑ์แบบเหมือนกับวางแผนแล้วว่า
ฉันจะซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าซื้อแบบทรัพย์สินชิ้นใหญ่เนี่ย
ก็คือจะได้ซื้อสมใจแน่นอน
แล้วคือมันดีด้วยเหมือนกับว่าเป็นการแก้เคล็ดไปในตัว
ก็เป็นวิธีการแก้เคล็ดอย่างหนึ่ง อ่าใช่ค่ะอ่าแล้วก็เรื่องของสุขภาพ
นะอาจจะต้องแบบระวังแบบอยู่ดีไม่สบายหรือว่าบางคนที่
เคยเป็นโรคประจำตัวมีโรคอะไรเก่าระวังมันจะตีขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คือจริงก็ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวไปล่วงหน้า

เพราะฉะนั้นคือใช้ชีวิตด้วยความแบบไม่ประมาทมีสติใช่ไหมคะหมอไก่
แล้วอย่างนี้คือมีปีอื่นที่ได้รับผลกระทบอีกไหม
อ่าจะมีอีกสามปีที่ ได้รับผลกระทบนะคะ ค่ะ

แต่ไม่ใช่มันแค่ได้รับผลกระทบเล็กน้อยจากการเปลี่ยนรอบปีนักศัตริย์
นะคะปีแรกก็คือคนที่เกิดในปีหมูปีกูล

อ่าใช่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นปีที่ชนไม่ใช่ชงนะ

ก็คือปีคักที่เขียนไว้เนี่ยใช่ไหม คะ ค่ะ อ่าปี ขักใช่ค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าในทางโหราศาสตร์จีนเนี่ย
เขามองว่าปีที่จรมาก็คือปีหมูใช่ไหมปีสองห้าหกสองหกสองเนี่ยเป็นปีหมูเนี่ยค่ะ
มองว่าเหมือนกับเป็นผู้ใหญ่นะแล้วคือเราเนี่ยมันก็เป็นปีหมูเหมือนกัน

ทีนี้งานก็เลยงอกแล้วคือเหมือนกับโดนเพ่งเล็ง
ก็คือจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่
ก็คือแบบผู้ใหญ่ไม่ค่อยส่งเสริม
สมมุติว่ามีผู้บังคับบัญชาอาจจะแบบไม่ค่อยสนับสนุน
ไม่ผลักดันหรือว่าถ้าดันก็ดันลงไม่ได้ดันขึ้น อ่านะ อ้าว
หรือว่าถ้าช่วยก็เหมือนกับช่วยไม่เต็มที่ไม่สุดทาง
เหมือนพาเราแล้วไปปล่อยทิ้งไว้กลางทาง
นะเหมือนเพลงของ ใช่ แล้วมันจะมีวิธีเปลี่ยนปีชงให้เฮงขึ้นไหมคะ
ช่วงอาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะเอาอุปกรณ์มาด้วยนะว่าต้องทำยังไง
จะเปลี่ยนปีชงให้เป็นปีที่เห็งค่ะนะคะอาจจะต้องระวังนิดนึง
หรือว่าชีวิตเนี่ยอาจจะแบบมีทางแยกเหมือนชีวิตอยู่ตรงทางสามแพ่ง

ใช่ค่ะอาจจะแบบมีเรื่องให้ตัดสินใจว่าจะย้ายงานดีไหม
ย้ายที่ทำงานย้ายบ้านอะไรพวกนี้
มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงซึ่งเปลี่ยนแปลงแล้วดี

เห็นบอกยังมีอีกสองปีนะ ปีวอกใช่ไหม ยังมีอีกสองปี
ปีวอกปีขานช่วยเล่าให้ฟังเป็นไงฮะ
คนที่เกิดปีวอกเนี่ยก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุขภาพ
คือพื้นฐานดวงเนี่ยคนที่เกิดในปีวอกเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมาก
ปีที่แล้วอาจจะเล่นใหญ่ไปหน่อยทำงานหนักไปนิดนึง
ก็เลยทำให้แบบว่าไม่ได้ดูแลตัวเอง

ใช่ในช่วงของปีนี้ไอ้ปัญหาเรื่องสุขภาพมันอาจจะเริ่มแสดงขึ้นมาแล้ว
ว่าปีที่แล้วเราใช้ชีวิตหนักเกินไปนะทำงานโหมเกินไปนะ

ส่วนอีกหนึ่งปีสุดท้ายที่มีผลกระทบในปีหมูนี้คือปี

ปีขานเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นปีเฮ้งก็คือเหมือนกับแบบประสบแบบเคาะกรรม
มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีเนี่ยมันก็มีปัญหาติดติดขัดขัด

ถ้าสมมุติว่าเราจะติดต่องานหรือทำอะไรมันจะไม่สำเร็จในทันที
ไม่ใช่ครั้งเดียวอย่างบางคนเนี่ยที่แบบว่า
ไปสอบเหมือนกับไปเข้าหน่วยงานอะไรสักที่หนึ่ง
อาจจะแบบเข้า สอบข้าราชการอะไรต่างใช่ไหมคะ

ครั้งแรกเลยเนี่ยคือคงยังไม่ได้

คือถ้าสมมติว่าคือต้องอดทน

แต่ว่าต้องอดทนใช้เวลาอะไรอย่างนี้

แต่ด้วยความที่ปีขานกับปีกุลมันเป็นปีที่หะกัน

ใช่เพราะฉะนั้นอิทธิพลความรุนแรงเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ทราบแล้วนะ
ว่าปีมะเสงเป็นปีชงแล้วก็ปีที่รับผลกระทบก็มีปีหมูเอง

แต่ว่าใครอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับการปรับให้มันดีขึ้นยังไง
เดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาดูกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เราได้เวลามาดูดวงสามท่านแล้วนะคะ
ที่ส่งดวงเข้ามาให้หมอไก่ช่วยดูให้นะคะ
ท่านผู้โชคดีที่ได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่วันนี้นะคะ

คุณนีค่ะเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพัน
ถามมาเรื่องสุขภาพและโชคลาภค่ะ
อ่าเรื่องแรกเลยนะคะเรื่องของสุขภาพ

หรือว่าถ้าคุณนีเนี่ยเคยมีโรคอะไรที่แบบเป็นโรคเก่า
ประจำตัวมาก่อนเนี่ย อาจจะระวังในเรื่องของโรคพวกนี้ ค่ะ
มันอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งอ่าประมาณนั้นนะคะ
แล้วก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกอุบัติเหตุเล็กน้อย ค่ะ

หน่อยนะถ้าสมมติว่าจะให้ดีเนี่ย
ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกการถวายสังขทานยา
อ๋อแก้เคล็ดไป ประมาณนั้นส่วน โชคลาภของคุณนีล่ะคะ อ่าใช่ค่ะอ่า อ่ามีเกณฑ์ได้ลาภ
จากการลงทุนแบบเล็กน้อยพอหอมปากหอมคออะไรอย่างนี้
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้จะเล่นหุ้นหรือว่าจะลงทุนค้าขายอะไรอย่างนี้
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ว่าอย่าเพิ่งโหมเยอะนะ
เริ่มต้นแบบเล็กไปก่อน ค่อยคิดกันทีละนิดทีละหน่อยลองดู
ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับคุณนี้ผ่านไปนะคะ
ท่านที่สองคุณกิ่งเกิด ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การงานการเงินและสุขภาพค่ะ
ถามมาครบเลยนะคะ สำหรับคนนี้นะคะในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ค่ะ
การงานเนี่ยเขาเรียกว่าในช่วงปีนี้มีเกณฑ์ที่แบบว่าเจริญก้าวหน้านะ ค่ะ
คือตามดวงของคุณกิ่งเนี่ยเขาเรียกว่าดวงเนี่ยถ้าทำงานแบบเป็นเหมือนกับสืบทอดกิจการ
หรือทำงานร่วมกับญาติพี่น้องเนี่ยจะค่อนข้างดีมาก ครับ
แต่ถ้าสมมติว่าทำงานประจำเนี่ยก็ดี
เพราะว่าจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยอุปถัมภ์
ถ้าจะทำอะไรให้แบบอิงกับผู้ใหญ่ไว้ก่อนเลย
ช่วงนี้อาจจะต้องเข้าหาผู้ใหญ่บ่อยอะไรประมาณนี้ถึงจะดี

การเงินโอ้โหเขาเรียกว่ามีเกณฑ์เก็บเงินไม่อยู่
กระเป๋าเงินรั่วนะก็คือมีเรื่องให้ใช้จ่ายตลอดนะอาจจะแบบว่าคือของตัวเองด้วย
แล้วก็อาจจะแบบมีเพื่อนฝูงหรือว่าญาติพี่น้องเนี่ยที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ
เราก็ใจอ่อนด้วยให้ไปนะก็เลยว่าก็เลยแบบมีปัญหาในเรื่องนั้น
แล้วก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง
ใช่คุณกิ่งเนี่ยอาจจะแบบเดินทางบ่อยชีพจรรองเท้า
อาจจะต้องแบบหมดเงินเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางแบบเยอะนิดนึงนะคะ

สุขภาพอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกเลือดลมความดัน
หรือว่าอะไรที่แบบอาการที่อยู่ดีแล้วมันก็เกิดขึ้นมา

แต่ว่าอยู่ก็จะหายไปคือมันอยู่ดีมันมาเอง

ท่านสุดท้ายคุณพีรพัฒน์เกิด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ
การงานความรักชีวิตคู่นะคะมาแล้วก็การเงินด้วยครบเลย

การเงินเนี่ยเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ใช้เงินดุ
ก็คือมีเกณฑ์ใช้ จ่ายอยู่ ตลอด อ่า นะ อ่า มือ เติบหน่อย ใช่ไหม คะ
แต่ว่าคือเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของภายในครอบครัว
หรือว่าถ้ามีลูกแล้วก็คือจะหมดไปกับลูกค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลย

แล้วส่วนความรักชีวิตคู่ล่ะคะ
เรื่องความรักเนี่ยก็คือตามดวงของคุณพีรพัฒน์เนี่ย
ถ้าสมมติว่ามีคู่แล้วชีวิตจะดีขึ้น
ถ้ายิ่งแต่งงานแล้วคือแบบชีวิตมันมีความมั่นคงมากขึ้น
แต่ก่อนเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นไม้หลักปากขี้เลน
แต่ว่าตอนนี้พอมีคู่ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนกับเสาหลักของบ้าน
ที่มันเริ่ม ใช่เริ่มเห็นอนาคตมากขึ้น ขึ้น
แล้วคือได้คู่ดีด้วยก็คือคู่เนี่ยคอยเหมือนกับแบบ
คือช่วยเออก็คือเหมือนกับช่วยสร้างเนื้อสร้างตัว
คือมีคู่แล้วฐานะดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าคือในช่วงของปีนี้เนี่ยคือต่างคนก็ต่างทำงาน
ความสัมพันธ์บางทีมันก็ห่างเหินไปบ้าง

อาจจะแบบหาเวลาให้กันบ้างสักนิดนึงจะดีค่ะ

การงานเนี่ยเขาเรียกว่าดีแต่ว่าอาจจะเหนื่อยใจในเรื่องของคน
เจ้านายลูกน้องโอ้โหมาหมดเลยในเรื่องคน
แล้วก็ในเรื่องงานอาจจะแบบมีอุปสรรคเข้ามา

แต่ว่าคือด้วยความสามารถของคุณพีรพัฒน์เนี่ย
มันผ่านไปได้แน่นอนแต่ว่ามันจะเหนื่อย

ก็คือมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงาน
ถ้าเหมือนกับมองว่าจะเปลี่ยนงานจะอะไรอย่างนี้ได้เปลี่ยนแน่
มีโอกาสช่วงนี้นะคะครบถ้วนทั้งสามท่านนะคะและนอกจากได้ดูดวงกับหมอไก่แล้ว
นี่ค่ะคุณผู้ชมสามท่านนี้นะคะจะเป็นผู้โชคดีได้รับวัตถุมงคลจากหมอไก่ไปด้วย

หลวงพ่อแช่มจากวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตค่ะ ได้รับกันไปสามท่านเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

ขอบคุณครับหมอไก่ครับ พบกันศุกร์หน้านะคะ
ต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์เลยนะครับ
เรื่องของฝุ่นถูกไหม ใช่ฝุ่นควันมันเยอะอะค่ะ
ก็พกหน้ากากเอาไว้นะคะเพื่อความปลอดภัยหรือว่าจะหลีกเลี่ยงโดยการที่
ไม่ออกไปกลางแจ้งไปเสี่ยงกับมลพิษมลภาวะด้วยนะคะ
อย่างว่านะประเทศไทยมีแต่คนอกหักเยอะ
เพราะว่า คำว่ารักมันกลายเป็นฝุ่นไปแล้วอย่างนี้นี่เองค่ะ